นี้ทางกู้ภัยเขาบอกว่ากู้ภัยงง
อยู่ก็มีคนแต่งชุดข้าราชการ
และอ้างตัวว่าเป็นประหลัดมายืนด่า

ว่ากู้ภัยทำงานเนี่ยแต่ว่าทำไมทำงานแบบนี้ล่ะ
กีดขวางการจราจรแบบนี้แบบนี้ไม่ถูกต้อง

แล้วก็โพสต์ในกลุ่มข่าวโคราชบ้านเอง

แล้วอยู่ผู้ชายคนนี้มาด่ากราด
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนเลยนะครับ
ผมจะไม่ บอกให้จะได้
เอ้า

ไม่ติดอะไรเลย ไหนรู้เลย

ฮะ
แล้วรถคันนี้รถใคร

แล้วก็ดูสัตว์เลื้อยคานมาหมดเลยค่ะ
กู้ภัยเขาบอกว่าเสียความรู้สึกเหมือนกันนะครับ
เขาอุตส่าห์ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนกันอยู่นะครับ
ในกลุ่มข่าวโคราชบ้านเองระบุว่า

เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่ นาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม

กู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถาน
รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์อีกคัน
ที่เกิดเหตุบริเวณถนนร่วมเริงชัย
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
จุดเกิดเหตุก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงสองราย

อาสาสมัครกู้ภัยช่วยเหลือ
แล้วก็นำผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล
ต่อมาอาสาสมัครกู้ภัยดูแลจุดเกิดเหตุ
กำลังรอเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนสพเมือง

หลังจากรถพยาบาลนำผู้บาดเจ็บออกไปส่งโรงพยาบาลแล้วนะ
แต่อยู่ก็มีชายแต่งตัวคล้ายข้าราชการ

มายืนชี้หน้าด่าอาสาสมัครกู้ภัยต่างนานาตามคลิป
เขาบอกคลิปมี สอง ช่วงคือความยาว สี่สิบเจ็ด วินาทีกับ ห้าสิบเจ็ด วินาที
แล้วก็ประชาชนคนแถวนั้นเขาถ่ายไว้ได้นะครับ
โดยจะเห็นว่ากู้ภัยเขาก็พยายามที่จะยืนโบกรถ
เพื่อจะรอร้อยเวรและเพื่อไม่ให้การจราจรติดขัด
แต่ปรากฏว่าประหลัดคนนี้มาด่าบอกว่ากู้ภัยทำอะไรอยู่เนี่ย
การจราจรมันติดยาวไปถึงนั่นแล้ว
รถกู้ภัยจะมาจอดอยู่ตรงนี้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
กู้ภัยเองเขาบอกเขาวอนสังคมหน่อยนะครับ
พวกผมทำผิดอะไรพวกผมก็รอเจ้าหน้าที่อยู่เหมือนกัน
พวกผมช่วยเหลือประชาชนเหมือนกันยังมาถูกชี้หน้าด่า
อย่างหยาบคายแบบนี้นะครับ คือรถมันจอดอยู่ข้างทางแล้วครับแล้วก็
ส่วนผู้ชายที่แต่งชุดข้าราชการที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
เขาก็ไม่ได้เขาเหมือนว่าผ่านมาแถวนี้
เพราะว่าเหมือนขึ้นแท็กซี่มาแล้วก็มาลงแถวนี้
คงเห็นแล้วล่ะว่ารถมันติดก็เลยลงมาตรงนี้นะครับ
แล้วก็จากการตรวจสอบพบว่าไม่ใช่ประหลัดเทศบาล
ประหลัดอบจแต่เป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป
ประจำสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชศรีมา
คือการที่แอบอ้างว่าเป็นประหลัดนั้นไม่ใช่แล้วนะครับ

แค่ข้าราชการคนหนึ่งของอบจนครราชศรีมาเท่านั้นเอง
แล้วก็ผู้ชายคนนี้คือนิสัยเขาชอบพูดจาโผงผางเสียงดัง
เหมือนที่อยู่ในคลิปเป็นประจำอยู่แล้ว
ต้นสังกัดชี้แจงบอกว่าเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ก็จะมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ดำเนินการทางวินัยต่อไปในส่วนที่มีการแอบอ้าง
ส่วนระหว่างนี้จะเรียกบุคคลดังกล่าวมาตักเตือนหรือไม่
ก็ต้องรอผู้บริหารเป็นผู้ให้ข้อมูลเองนะครับ
อกจากนี้มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่า
คนดังกล่าวเคยมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าศูนย์ประสานงาน
ชอบดื่มสุราแล้วก็ทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
และเคยถูกร้องเรียนหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
จนต้องถูกให้กลับมาช่วยราชการในสำนักงาน
ก่อนจะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมตามคลิปที่เกิดขึ้นอีกนะครับ
เราก็เข้าใจนะสมมุติถ้าคุณเป็นห่วงเป็นใย
เรื่องของการจราจรที่ติดขัดและจะมาช่วยอำนวยความสะดวกนี้ก็ได้

แต่อย่ามาด่ากันเองแบบนี้กู้ภัยบอกเสียใจเหมือนกันนะครับ